ประเพณีดั้งเดิมของอีสานเนี่ยสวยจริงเลยค่ะ
ออกพรรษาใกล้แล้วก็ต้องไหลเรือไฟสิคะ
แปลว่าลมพัดมาเบา
ก็ได้เวลาแล้วนะคะที่จะเข้าสู่ฤดูหนาว
และก็จะเป็นช่วงออกพรรษา
และก็จะเป็นช่วงประเพณีไหลเรือไฟค่ะ
และจะบอกนะช่วงนี้สัญญาณเกี่ยวกับฤดูหนาวเข้ามาสู่พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลมหนาวจากประเทศจีนสุดสัปดาห์นี้มาอีกระลอกแล้ว
จากลมหนาวที่เขาพัดผ่านเข้ามาแล้วเขามาเจอกับความชื้นทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
แหมบวกกันแบบนี้ก็จะมีฝนหน่อยแหละ
เอาหลังจากที่ไม่มีฝนมาพักใหญ่นะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์นี้มีฝนกลับมาในพื้นที่นะคะ
ทางตอนบนของประเทศส่วนภาคใต้ก็มีฝนตามปกติค่ะ
ส่วนฝนมาช่วงไหนช่วงเช้าจะเห็นว่าไม่มีเมฆเลยนะคะฟ้ายังเปิดยังสดใส
แต่ช่วงประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไปค่ะฝนเริ่มตั้งเขา
และจะตกได้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตกไปจนถึงประมาณช่วงเย็นๆค่ะ
ฝนที่มาช่วงนี้คลื่นเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถ้าจะดูจากตรงนี้จริงแล้วอะคลื่นลดลงนะคะแต่จะบอกว่าช่วงที่มีฝนนะคะ
จุดที่มีฝนในอันดามันตรงนี้คลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรนะคะ
เพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตให้ดีถ้าอยากจะทำกิจกรรมทางน้ำต่าง
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะดึกถึงเช้าภาคเหนือและภาคอีสาน
อากาศเย็นสบายนะคะแต่ว่ายอดดอยยอดภูอาจจะถึงความหนาวได้
แต่ภาคอื่นค่ะช่วงกลางวันทำไมมันร้อนอะไรขนาดนั้นล่ะคะ
ร้อนจนแสบผิวเลยอากาศแตกต่างกันดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ